อยากสวย ทำไมไม่ค่อยสวย เพราะไอ้กระจกเฮงสวยส่องแล้วไม่สวยอย่างเงี้ย
คุณผู้ชมคะใครที่มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ ขยับขยับเข้ามาให้ไวเลยค่ะ
เพราะวันนี้แม่นุ้ยสุจิราเขาจะมาเผยเสน่ห์มัดใจคุณสามีให้คนทั้งโลกได้รู้กัน
อยากรู้แล้วใช่ไหมล่ะว่าดีกรีนางสาวไทยเสน่ห์เจริญจวนยียวนใจขนาดไหนไปดูจ้า
วิธีส่งสัญญาณให้คนที่เราชอบ ให้เราหันไปมองเขา มองขยี้ ให้เขารู้สึกตัว
ส่งยิ้มหวานไปหนึ่งที พร้อมกับพริบตาปริบๆเขามองคุณอยู่ให้รีบมองหนี และหันมาดูเขาอีกที
ทำให้เขาสนใจ เต้นกระตุกไหล่ ฉีกยิ้มให้เขาหนึ่งที เขาหันมาหาคุณแล้วให้คุณรีบหลับตา
หยุดลืมตา มองเขา ส่งจุ๊บ จุ๊บแรงกว่านั้น เขามองคุณอีกครั้ง เต้นให้แรงกว่าเดิม และปล่อยเขาไปเถอะ คุณไม่ปกติหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะแม่นุ้ย เมื่อกี้ที่ได้ดูกันไปเรียกเคล็ดลับได้ใช่ไหมเนี่ย
ส่วนเคล็ดลับมัดใจสามีที่ใครอยากรู้ว่าได้ผลหรือไม่
ดูจากหน้าคุณสามีน่าจะเป็นคำตอบที่บอกผลลัพธ์ได้ดีที่สุดเลยล่ะค่ะ